การที่ไปเดินทางรอบโลกนะมันเหมือนกับผมแข่งกับใจตัวเองล้วนเลย
การศึกษาผมก็แค่ชั้นป สี่ ภาษาอังกฤษก็ไม่เคยเรียนมาสักตัว
หนังสือที่เกี่ยวกับ ประเทศของเขาอะผมเอามานั่งอ่านเป็นเล่มๆตั้งๆอย่างเงี้ย
ไหนไม่รู้เรื่องไอ้นู้นไอ้นี่เนี่ยมันต้องแข่งทั้งหมดเลย
ตอนนั้นก็ไปแทบจะยากนะ เพราะว่าผมไปช่วงที่ต้มยำกุ้งแตกพอดีอะ
เคยท้อไหมเคยผิดหวังสิ้นหวังอะไรมีหมดขี่ไปเลย
หมดเงินตรงไหนก็มีรถขายรถ มีอะไรขายอะไรเอาเอาตัวกลับบ้านให้ถึงเมืองไทยเท่านั้น

จริงแล้วผมเป็นนักกีฬาทีมชาติว่ายน้ำ
วาระครั้งสุดท้ายที่ผมเป็นนักกีฬา
สาม ของผมก็เป็นเฟสติเกม

สิบ ผมได้หนึ่งเหรียญทองแดงจากการว่ายน้ำ

เพราะว่าจะไปแข่งขันระดับโอลิมปิกอายุก็สี่สิบ

ไม่ไหว เป็นไปไม่ได้
การที่ผมจะไปเล่นกีฬาอีก
ความหวังมันไม่มีแล้วเพราะอายุสี่สิบแล้ว
จะไปหวังไอ้เหรียญหรืออะไรมันเป็นไปไม่ได้
เพราะฉะนั้นทำยังไงผมถึงจะแข่งได้อีก
อดีตผมเคยขายของแถวแถวสยามอะนะ
มีวันหนึ่งมันก็เห็นมีคนเข้าไปมุงดูอะไรนะ

เป็นฝรั่ง มันก็ไม่มีอะไรแปลกๆ
แต่สิ่งที่น่าสนใจคือคือว่า
เห็นแล้วมันก็สะดุดตาสะดุดใจ
ดูมันเท่เราน่าจะทำดูนะ

นั่นน่ะมันเป็นจุดประกายจุดหนึ่ง
การที่ไปแข่งเดินทางรอบโลกนะ
มันเหมือนกับผมแข่งกับใจตัวเอง

ไหนไม่รู้เรื่องไอ้นู้นไอ้นี่เนี่ย

การศึกษาผมก็แค่ชั้นป สี่
ภาษาอังกฤษก็ไม่เคยเรียนมาสักตัว

อะไรที่เราไม่เคยเรียนรู้เราก็ต้องรู้

การเดินทางผมก่อนที่จะเดินทางนะ

หนังสือที่เกี่ยวกับประเทศของเขา

ผมอ่านภาษาไทยทั้งหมดผมเอามานั่งอ่าน
เป็นเล่มๆตั้งๆอย่างเงี้ย
เอาแผนที่มากางดูชื่อเมืองเนี้ยเมืองเนี้ย
ประเทศนี้มันอยู่ตรงไหนของโลกอะไรเงี้ย
ถ้าถ้าเปรียบเทียบแล้วมันก็เหมือนคนที่จบปริญญานิพนธ์นะนะ
หนึ่งคุณต้องมีทฤษฎีใช่ไหม

ก่อนที่ผมจะไปปั่นจากรอบโลกนะ
ผมปั่นเลยเลยนะรอบประเทศไทยเลยนะ
มีสองจังหวัดที่ผมยังไม่ได้ไปเท่านั้นน่ะ
แค่สองจังหวัดทั่วประเทศไทย

มันเป็นเกี่ยวเดินทางรอบโลกหรืออะไร

พูดง่ายราคามันเป็นแสน

ทั้งภาษาใบ้ภาษาอังกฤษบ้าง

พูดง่ายแล้วก็ชวนเขาไปนอนบ้าน

ที่บ้านผมก็เป็นอาทิตย์เป็นเดือนเป็นแรมเดือนแรมอะไรเงี้ย ไป
ไปมาเขามาที่สุขุมวิทเนี่ยเขาก็ได้งงได้งานอะไรประมาณเนี้ย
ทีนี้เขาจะกลับประเทศเขาเขาก็ไม่อยากจะเอารถกลับ
เขาบอกให้ผมไปเอารถผมก็ดีใจเลยนะ
ผมก็ต้องมานั่งวางแผนใหม่ละตอนนี้วางแผนว่าเออเอาละชัวร์ละ
มีรถแล้วอะไรก็มีหมดทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว
เริ่มแรกผมก็มีแค่เงินแค่หกหมื่นทุบหม้อข้าวหม้อแกงอะไรอะไรขายได้ขายหมด
มีมอไซค์คันหนึ่งขาย เอามอไซค์ไปขาย
ตอนนั้นก็ไปแทบจะยากนะเพราะว่าผมไปช่วงที่

พอดีอะจากเงินยี่สิบห้าบาทมาลอยตัว
เราต้องไปซื้อเงินหนึ่งดอลลาร์นะตอนนั้นนะสี่สิบหรือห้าสิบบาทเยอะนะ
เรื่องเงินเรื่องทองผมมีเงินหกหมื่นก็จริงอยู่
แต่ผมไม่ได้ไปเป็นห่วงมากมาย
เราอยู่บนรถเราก็ไม่ได้ไปใช้เงินอะไร
ก็ใช่ซื้อนุ่นข้าวกินซื้ออะไรให้มันอิ่มท้อง
เป็นสิบสิบประเทศเนี่ยเราก็ไม่ได้ไปขึ้นเครื่องบินข้ามมาตลอด
เพราะว่าผมคิดไว้ว่าหนึ่งขี่ไปเลย
หมดเงินตรงไหนก็มีรถขายรถมีอะไรขายอะไร
เอาตัวกลับบ้านให้ถึงเมืองไทยเท่านั้นก็พอ
ที่จะปั่นรอบโลกนะเราก็ต้องเรียนรู้ดูก่อน
เราจะไปประเทศไหนทางไหนอะไรยังไง
อันนี้เราต้องรู้คร่าวๆในใจไว้แล้ว
พอวางรูปแบตเสร็จแล้วก็ล็อกเลย
อันนี้ล็อกก็คือล็อกตายเลย
จะไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรทั้งสิ้น
ผมจะแนะนำให้นะมันมันมีอยู่เส้นทางนะเส้นทางสายใหม่เนี่ย
เราต้องเดินทางไปตามเส้นทางสายใหม่นะ
เส้นทางโบราณเข้ามายังไงเราก็ต้องไปเส้นทางอย่างนั้นนะ

เส้นทางสายไหมก็คือผ่านอินเดียปากีสถานอิหร่าน
แถวๆนี้มันจะผ่านประเทศเนี่ย
แถวๆนั้นน่ะยุโรปตะวันออกนะ
มีคนบางคนไปทางแถวรัสเซีย
จริงแล้วรัสเซียไปได้
แต่ประเทศรัสเซียเขาให้วีซ่าคุณได้เจ็ดวัน
คุณจะปั่นประเทศประเทศเขารอบเหรอ?
ประเทศที่ต่างๆที่ผมจะผ่านไป
ประเทศไหนก็ให้วีซ่าเราเท่าไหร่ยังไง

ว่าการที่จะทำอะไรหลายสิ่งหลายอย่างนะ

เคยท้อไหมเคย สิ้นผิดหวังสิ้นหวังอะไร

ผมก็ไม่ใช่ว่าผมเก่งไปทั้งหมดนะนะ

คุณเก้าเก้าเก้าเก้า
ก้าวข้ามมันให้ได้
มันจะยากมันจะยากหน่อยเลยนะ

ถ้าคุณทำได้นะโอ้โห
ดูงั้นกูคิดอย่างนู้นอย่างนี้ก็ดีนะ

ระยะทางเดินทางก็สามปีสี่เดือนยี่สิบวัน
ไอ้ภูเขาที่ที่ผมปั่นไปนี่อันตรายสุดๆเลย
ถ้าร่างกายหรือจิตใจไม่พร้อม

ท้องนี่ปั่นป่วนไม่รู้อะไร
บุบปากคือกาหัวนี่ปวดตลอดเวลานอนก็ไม่หลับ

ถ้าไม่มีจิตใจมุ่งมั่น
ตั้งใจนะไปได้ไม่ถึงครึ่งโลก